คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราได้นำเสนอเรื่องราวความน่ารักของคุณแตงโมกับน้องแมวของเธอนะคะ
คือเราอยากจะให้จดจำภาพความสวยงามความน่ารักของคุณตังโมนิดา
ก็พูดถึงคุณแตงโมเป็นธาตุแมวเลี้ยงแมวเอาไว้และแมวของเธอน่ารักมาก
น้องแบมบี้น้องบ๊อบและลุงวิกเตอร์ตอนนี้คุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมก็เอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราบอกว่าอยากจะไปคุยกับคุณแอนนาหน่อย
แล้วก็อยากจะไปดูน้องแมวด้วยนะคะเดี๋ยวไปติดตามจากคุณแจ๊กกะรีนได้เลยค่ะ
ค่ะพี่อุ๋ยพี่มิ้วนะคะและสดๆตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแอนนานะคะ
ขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะคะ แล้วก็นี่คือน้องแมวที่ เอามาเลี้ยงดู ใช่
ก็คือต้องบอกเลยว่าโชคดีมาก ตอนแรกคือแบบว่ากำลังบอกโมตอนเย็นตอนเย็นๆวันนั้นว่า
โมเธอไปเธอไม่ทิ้งอะไรไว้ฉันเลยอะ ไม่มีอะไรให้ดูต่างหน้าเลย
พอค่ำๆคุณแม่อนุญาตให้เอาน้องๆมาดีใจมาก
ค่ะ อันนี้ก็คือตัวสีดำนี่คือ อ่าอันนี้ปู่เตอร์ค่ะเป็น
เป็นแมวที่คุณพ่อเนี่ยเลี้ยงดูแล้วก็รักมาตั้งแต่แรกๆเลย
แล้วก็ส่งต่อมาให้โม แล้วก็ ตอนนี้นางก็ดูแล

ซึ่งน้องบ๊อบคือจะขี้เขินนิดนึง
เขินมากนะคะ
แต่ว่าตอนที่วันแรกที่เข้ามาได้ดูไลฟ์สดอยู่คือน้องอยู่กับพี่แอนนาตลอดเลย

มาวันแรกเนี่ยบ๊อบเนี่ยมานอนข้างๆเลยมาฟุบข้างๆ แล้วก็ส่วนแบมเนี่ยแบมก็จะมานวดให

คุ้นเคยแล้วล่ะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือต้องยอมรับว่า
แอนนาก็จะกลับบ้านเร็วขึ้น แล้วก็มาดูน้องๆ ค่ะ
บ๊อบคือตอนแรกหลบตลอดเลยคุณตอนนี้คือมานั่งเล่นแบบอยู่อย่างนี้เลย

บ๊อบจะเป็นอะไรที่ขี้อายมากจะไม่ค่อยออกมาให้เห็น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่เรานั่งอย่างเงี้ยน้องก็จะมาคอเคลียร์มาแบบ

หายคิดถึงไหมคะพอได้อยู่กับน้องๆซึ่งเป็นลูกที่แตงโมรักเนี่ยค่ะ
หายเหงาไปเลยก็คือหายเหงาแล้วก็ตอนนี้ก็สั่งพวกของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็สั่งของอุปกรณ์เกี่ยวกับแมวมาหมดเลย

ค่ะแล้วก็เล่าความเชื่อค่ะเห็นบอกว่ามุมนี้มุมนี้คือ
มุมนี้ก็คือมุมที่โมชอบมานั่ง แล้วก็จะเอาดอกไม้ปิดหน้าถ่ายรูปจะมีรูปหนึ่ง
แล้วก็มุมหน้าบ่อปลาคาร์ฟ บ่อปลาคาร์ฟโมจะชอบแหย่ว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมาแกล้งปลาเดี๋ยวมาแกล้งปลาแกล้งอะไรอย่างเงี้ย นะคะมุมนี้ อ๋อเหรอ

มีอีกมุมนึงซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเป็นมุมที่เวลามีปัญหาจะมานั่งคุยกับแอนนาตลอดเลย

ค่ะ อันนี้เรามาดูกันสดๆเลยเนาะ อ๋อคือมาตรงนี้ เนี่ยโมชอบนั่งโต๊ะเนี่ยค่ะ
ล่าสุดที่เจอกันที่มาบ้านหลังนี้คือตอน
วันที่สองกุมภาค่ะ ใช่ค่ะ สองกุมภา

ไปภูเก็ตก็ไปพร้อมกันอีก

เราก็ตอนแรกจะเจอกันที่ภูเก็ต
แล้วโมก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเจอกรุงเทพอีกละ

ค่ะล่าสุดได้ยินมาว่าพี่ริวบอกว่า
น้องโมโมมาอยู่ที่บ้านแล้ว

ก็งงว่าแบบอ๋อโมมาเหรอ

ถ้าสมมุติน้องโมมาเนี่ยเราเรากลัวไหม
เรายัง ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่กลัวเลย

มาแบบว่าให้เห็นแบบนิด

ต้องบอกว่าวันนี้เนาะก็เวลาเนี่ยประมาณแบบสองสามทุ่ม
ใกล้จะใกล้จะครบเจ็ดวันแล้ว

ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้นอนไม่หลับ
เมื่อวานนอนไม่หลับแล้วบวกกับโทรศัพท์กระพริบเอง

เราก็บอกอุ๊ย โมมันไม่น่าตายเลยเนาะ

แอนนาเหงาก็จะหาบอกว่าโมมาหาหน่อย

คงหายากอะค่ะในในในสังคมปัจจุบัน
ค่ะซึ่งต่อไปก็งานศพเนาะเราต้องทำให้ดีที่สุด
เต็มที่ค่ะเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ย
หลายคนก็คือคุมเขาเรียกว่าแบ่งหน้าที่อย่างดี

เพราะว่าเราอยากให้ออกมาดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายให้โมค่ะ
ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องช่วยกันด้วยเนาะ

ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแจ๊กกะรีนด้วยนะคะ ครับ ก็แมวอีกตัวหนึ่งคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมนำไปเลี้ยงนะฮะ